เป็นลงทุนที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ

เพื่อการลงทุนในสิทธิ์การเช่าซื้ออสังหาริมทรัพย์

เพราะที่สุดของอนาคตไม่ใช่แค่สร้าง
แต่คือการเดินทางร่วมทางไปด้วยกัน
ว่าเปิดทำการซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์วันแรก สี่ เมษายน สองพันห้าร้อย

ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
ทรัสอยู่ระหว่างการขอยื่นคำขอเป็นหลักทรัพย
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับ